สำหรับโรงเรียนไทยรัฐวิทยานะคะ นอกจากจะมีการจัดกิจกรรมเพื่อน้องๆหนูๆของโรงเรียนแล้วนะคะ
ยังเห็นความสำคัญของกิจกรรมสำหรับชุมชนด้วยนะคะ
ซึ่งโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบเอ็ด ในจังหวัดแพร่ค่ะได้จัดกิจกรรมปั่นจักรยานค่ะ
ชื่อโครงการว่าปั่นไปแก่งเสือเต้น จัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะ
ซึ่งมีนักปั่นจาก สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากค่ะ
นายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานเปิดโครงการปั่นไปแก่งเสือเต้น
ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบเอ็ด ตำบลทุ่งน้าว อำเภอสอง
ซึ่งได้รับความสนใจจากนักปั่นทั่วภาคเหนือนะคะ ร่วมกิจกรรมครั้งนี้กว่า สองร้อย คนค่ะ
โดยนายเมธวินอินตจวง ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สาม
ในฐานะเจ้าของโครงการได้กล่าวว่า โครงการปั่นไปแก่งเสือเต้นระยะทาง สามสิบห้า กิโลเมตร
เริ่มต้นจากที่โรงเรียนเลยค่ะ ไทยรัฐวิทยา สามสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ปั่นบรรยากาศแบบนี้ ครับ
ผ่านทุ่งนาทางคดเคี้ยวผ่านภูเขาเข้าสู่ถนนสายหลักต่างๆนะคะ
ผ่านหน้าที่ว่าการอำเภอตลาดอำเภอสองก่อนที่จะมุ่งหน้าเข้าเขตแก่งเสือเต้นค่ะ
ซึ่งบริเวณรอบเส้นทางนะคะจากเส้นทางใหญ่เข้าแก่งเสือเต้น
จะเป็นทางที่ลงเขาด้วย ค่อนข้างคดโค้งนะคะครับ
มีตอนขึ้นเขาด้วยโอ้โหขึ้นเขาก็ลุ้นกันใหญ่เลยนะ
ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นถ้ำกอไผ่ที่เห็นต้นไผ่เยอะๆนะคะ
สวยงามตลอดระยะทางทั้ง สิบสอง กิโลเมตรเลยนะคะ
ซึ่งขณะที่นักปั่นจากหลายจังหวัดนะคะก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเหมือนกันนะ
ที่เราเห็นเลยดีใจที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้สวยงามมากสำหรับเส้นทางนะคะ
การจะได้รางวัลบอกไม่สำคัญเท่ากับการได้มาเห็นแก่งเสือเต้นของจริง
เพราะเคยได้ยินมาหลายปีแล้วสำหรับชื่อเสียงความสวยงาม
แต่ว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเมื่อได้เห็นยอมรับว่าบรรยากาศร่มรื่น
แล้วก็น่าท่องเที่ยวเป็นอย่างมากค่ะ ครับ
สูดอากาศสดชื่นไปด้วยเนอะออกกำลังกายไปด้วย
ได้ไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวด้วยได้เห็นอะไรหลากหลายเลยนะครับ